คุณผู้ชมพาไปดูงานหมอลำหน่อยแต่ว่าคราวนี้มันไม่สนุก
เพราะว่ามีวัยรุ่นมาป่วนแล้วท่าทางวัยรุ่นเหมือนกับเมาไม้เลย
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปล็อกตัวจะเอาออกจากงาน
ปรากฏว่ามีตำรวจกระโดดถีบวัยรุ่น
ทีนี้เสียงแตกค่ะในโลกโซเชียลบอกว่าตำรวจทำเหมาะแล้วจัดการได้เร็วดี
อีกฝากฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกกันหน่อย
หลังจากดูคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงคะ
นี่เลยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
คือตำรวจสี่นายไปล็อกตัววัยรุ่นคนหนึ่ง
แล้ววัยรุ่นคนนี้เขามีท่าทีเหมือนกับ
ขัดขืนแล้วก็ตะโกนโวยวายเหมือนกับกำลังเมาอะค่ะ
แต่ขณะที่ตำรวจกำลังพยายามเอาตัวผู้ชายคนนี้ออกไปนะ
มีตำรวจอีกนายนึงเข้ามาถีบผู้ชายคนนี้
หลังจากนั้นก็เอารถไปที่รถเอาตัวไปที่รถตำรวจนะคะ
คนดูเหตุการณ์อยู่เยอะเลยอะ
แล้วพอคลิปนี้แชร์ออกไปเนี่ยนะ
ความคิดเห็นในโลกโซเชียลชาวเน็ตก็เสียงแตกเหมือนกัน
ก็นั่นนะสิแล้วอย่างที่บอกว่าโซเชียลเสียงแตก

คือบางคนก็บอกว่าเนี่ยวัยรุ่นพวกนี้ชอบมาป่วนงานหมอลำ
พวกตีกันในงานต้องเจอแบบนี้แหละถึงจะหายห้าว
บางคนก็บอกสมควรแล้วเขาจัดงานให้มาสนุกกัน
แต่ว่ามาก่อเรื่องสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนให้คนอื่น
บางคนก็บอกว่านี่ต้องเอาให้เป็นตัวอย่าง

บางคนก็บอกเป็นยุทธวิธีของทางเจ้าหน้าที่เขา
แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ทำไมต้องใช้กำลังแบบนี้

ซึ่งเพจที่เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไม่ได้ระบุรายละเอียดนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ก็บอกแค่ว่าเป็นงานหมอลำแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวหลังจากนี้เราตรวจสอบกันต่อด้วยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมทราบค่ะ